เอาล่ะคุณผู้ชมครับไปดูกันต่อเรื่องราวของบ้าน

บ้านเนี่ยนะผมว่าหลายคนก็ฝันอยากจะมีบ้านเป็นของตัวเอง

เอาล่ะใครที่ยังไม่มีก็พยายามต่อไป
แต่ที่จะนำเสนอนี่นะครับคุณผู้ชมครับ
เป็นบ้านสำหรับสุนัข
คิดดูแล้วกันก็ทำบ้าน สุนัขก็มีความใฝ่ฝันเหรอ?
ก็มีเหมือนกันสิใครเขาก็อยากมีบ้านเป็นของตัวเอง
แล้วเนี่ยเขามีสร้างบ้านให้กับสุนัขใหญ่โตโมโหระ

เห็นแล้วละอิจฉาคุณหมาจริงเลยนะครับ

ไม่ให้เช่าไม่ต้องถามเสียเวลาถามทำไม
เอาไว้ให้หมามันวิ่งเล่น

ที่เห็นอยู่นี่คือเขาสร้างเอาไว้ให้กับเจ้าสุนัขเหล่านี้
ได้อยู่อาศัยกันนะครับ ดิกหางปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมีพื้นที่เยอะแยะ

กันหน่อยนะครับ ฮีโร่ของเจ้าตูบที่เราพูดถึงก็คือ
คุณพี่ประชาธิปไตยอุทุม

เจ้าของบ้านที่มีอนาบริเวณโดยรวม๓ไร่นะครับ
อยู่ริมถนนสี่เลนภายในตัวอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์
คุณพี่วิเชียนเนี่ยก็สั่งทำรั้วรอบขอบชิดอย่างดี
โซนต่างแต่ละโซนสุนัขสามารถเดินเข้าออกได้ทั่วบริเวณเลยครับ
ไม่มีกำแพงกั้นแบบว่าต้องเปิดต้องปิดคือมันสามารถเดินเข้าออกได้เอง
ลุได้หมดเลยวิ่งได้รอบบ้านเลยสามไร่วิ่งกันไปจนลิ้นห้อยเลย
มีแค่สำหรับสุนัขโดยเฉพาะแต่สุดท้ายมันยังไปนอนพื้นเหมือนเดิม
ก็เขาก็ชอบอะสุนัขมันก็ชอบของมันอย่างนี้นะ
ก็เดินตามตูดเจ้าของต้อยอย่างที่เห็นแหละครับ
พี่วิเชียนก็บอกว่าแต่เดิมได้เปิดเป็นร้านกาแฟชื่อร้านคุณชาย
ก็มีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนตลอดทั้งวันแหละ
แล้วก็เจ้าตัวเนี่ยก็เลี้ยงสุนัขตอนแรกเลี้ยงไว้สองตัว
สุดท้ายตอนนี้ก็มีเพิ่มขึ้นเป็น สิบเจ็ด ตัว
แล้วเมื่อสุนัขมันเพิ่มมากขึ้นเนี่ยนะ
เวลาลูกค้าเปิดประตูเข้าออกสุนัขมันก็จะเดินออก ไปด้วย อาใช่
แล้วด้วยความที่ร้านของพี่เขาอยู่ติดริมถนน
มันก็เลยมีอุบัติเหตุรถวิ่งชนสุนัขของเขา
ตายไปแล้วหกตัวสงสารไง
ทุกครั้งที่ชนไปน้ำตาตกในเลยนะ

มีคนมาถาม เยอะพอสมควรนะครับ ทั้งพวก พวกไก่ย่างส้มตำอาหารตามสั่งพวกเนื้อย่างพวก อาหารเฟรนไชส์อย่างนี้ ครับ ครับ
แล้วก็คิดว่าถ้า ให้เขาเช่าแล้วก็ เปิดให้บริการประตูมันก็ต้องปิดเปิดตลอด
คนก็ต้องเพ่นพ่านเข้าออก เขาก็ต้องวิ่งออกวิ่งเข้า เราก็เป็นห่วงเรื่องอุบัติเหตุรถชน เพราะว่ามันเสียไปแล้วห้าหกตัว
นี่ไงพอติดปัญหาแบบนี้กลัวสุนัขมันวิ่งออกทำไงรู้ไหมปิด ร้านเลย ไม่ขายแล้วกาแฟ อันตราย อืม อ้าว

ไม่ใช่ คือหมายถึงว่าไม่เปิดร้านแล้วไม่ต้องมีลูกค้าเข้าออกแล้ว ไม่ต้องมีใครเดินผ่านไปผ่านมาแล้ว
ก็เลยจัดทำเป็นบ้านแบบนี้ให้กับสุนัขได้อยู่กันถามว่าคุณพี่แล้วทำไมขายกาแฟแล้วคุณพี่อยู่ได้เหรอ อยู่ได้เหรอ กินอะไร
บอกอยู่ได้เขามีเงินส่งเสียรายเดือนของเขาสบายอยู่ได้ไม่ต้องกลัวนะครับ
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะฮะ เป็นคนที่รักสัตว์นี่เห็นไหม โบกไม้โบกมือ รักสัตว์มากนะ คุณดูสิ บ๊ายบาย
น่ารักจริงเรามีบรรยากาศแบบนี้มาให้ได้ติดตามกันแล้วก็ตามป้ายเลยคุณผู้ชมครับ
ไม่ให้เช่าไม่ต้องไปถามเสียเวลาเอาไว้ให้สุนัขเดินเล่น
ไม่ต้องถามใช่คือหลายคนอาจจะไปถามไงที่ที่มันเยอะแบบนี้ทำไมไม่ไปทำอย่างอื่น
คือคนควรจะถามกันเยอะ คุณเคยถามไหม ใช่ ไม่เคย เห็นป้ายแบบนี้ไม่กล้าถาม
กลัวสุนัขแง่ม แต่ก็คุณพี่เขาใจบุญนะเอาจริงก็คือรักสุนัขมาก
เลี้ยงไว้เป็นสิบสิบตัวเลยแล้วก็ก็เลยทำบ้านให้เขาอยู่ซะเลยเป็นแบบส่วนของ
แล้วกว้างใหญ่ด้วยนะสุนัขเนี่ยจริงเวลาเราเลี้ยงมันเนี่ยควรจะต้องปล่อยให้มันเดินเล่นมันแบบ

บางคนไปขังมันเอาไว้ในกรงเนี่ยมันจะไปสร้างความรู้สึกความเครียดให้มันแล้วมันจะดุร้าย
แล้วแต่นะอันนี้คือถ้าพี่เขามีที่เหลืออย่างนี้เขาให้สุนัขได้แต่ถ้าไม่มีที่ไม่ต้องไปซื้อที่
นักก็เหมือนกับคนแหละครับถ้าจับขังเอาไว้บางทีมันก็จะเกิดอาการหงุดหงิดดุร้าย
อยากออกไปไหนก็ไม่ได้ไปทำไมถึงไม่ให้ไป

เรื่องแค่นี้ไปไม่ได้เหรอ?

เย็นคุณนี่เข้าใจสุนัขดีนะ

เดี๋ยวเปิดกุญแจให้
เอาไปดูเรื่องต่อไปดูเรื่องต่อไปได้แล้วพอแล้ว